ช่วงนี้ผมมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรมาเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมครับ

บาสลิดเนี่ยส่วนใหญ่บางคนก็ชอบไปทานแบบว่าบางบ่อ

บางบ่ออาจจะไม่ชอบบางบ่ออาจจะมีน้อยจะบ้า

แต่ที่เห็นอยู่นี้อยู่ที่อำเภอบางปะกงจังหวัด ใช่แล้วครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเฮ้ยไม่ได้เล่ากันสักที ผมเล่าฟังดีๆแล้วกัน น้องใบตองอย่าเพิ่งขัดอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเร่งจับปลากันเลย น้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ค่ะ
นี้นะครับเยอะไหมล่ะนี่ไงเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาสลิดในอำเภอบางประกงเร่ง
จับปลาสลิดแล้วก็ปลาเบญจพรรณออกขายกัน เหตุผลเพราะว่าอากาศเริ่มแปรปรวนครับ รวมถึงปัญหาน้ำในคลองเนี่ยเน่าเสียทำให้หน้าแล้งที่จะถึงนี้ น้ำเปลี่ยนถ่ายบ่อปลาเนี่ยมัน
ขึ้นมาปลาตายหมดโอ้ขาดทุนย่อยยับแล้วครับแบบนี้ต้องรีบจับขึ้นมาขาย
ปลาที่จับได้ในปีนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
สลิดมีขนาดกลางและขนาดใหญ่
เมื่อชั่งน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ แปด ตัว หนึ่ง กิโลกรัม
เอาไปขายได้ราคากิโลกรัมละสี่สิบแปดบาท

ปีที่แล้วช่างน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสิบห้าตัวหนึ่งกิโลกรัม
ก็ขายกิโลกรัมละ สามสิบแปด บาท
แต่เกษตรกรเองก็ยังแอบหวั่นไหวหวั่นใจว่า
ถึงแม้ราคามันจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ปลาตัวใหญ่ขึ้น

เพราะว่าจริงแล้วเขาหวังว่า

แต่นี่คือต้องเร่งที่จะเก็บปลาขึ้นมาเพื่อจะนำไปขายซะแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการ พลิกโอกาส
คือหมายความว่าแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อน
เพื่อนำปลาออกมาขายในช่วงนี้นะครับ
พอได้ราคาแล้วก็หวังว่าจะได้กำไรในช่วงนี้
เพราะว่าแกก็บอกว่าเลี้ยงปลาเบนจพันธุ์เอาไว้ด้วย
รวมกับปลาสลิดก็น่าจะช่วยลดภาวะในการขาดทุนลงไปได้นะครับ
บอกเลยนะครับว่านี่คือเรื่องของการพลิกแพลงในการรับมือกับปัญหาสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ
เพราะว่าในแต่ละปีเกษตรกรนะครับก็ต้องเจอกับปัญหาเหล่านี้เป็นประจำอยู่แล้ว
แต่มันก็อยู่ที่ว่าในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะมีการแก้ปัญหาอย่างไร

ในวันที่ชีวิตเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
จนบางครั้งคนเราไม่ได้ตาเตรียมหัวใจ

อยากรู้ว่าคุณจะร้องได้เยอะแค่ไหน
ทีอย่างนี้แล้วไม่มาแทรกเราไม่มาห้ามเรา

บางประกงยังไงนะ เออน้ำคงขึ้นขึ้น
ลงจอเอ้ย

เกี่ยวกับเรื่องของการเจอปัญหาสภาพอากาศแปรปวนแบบนี้

ในเรื่องนี้เราเองก็ต้องรับมือให้ถูกวิธีด้วยนะครับ